ตอนนี้หลายคนเฝ้าระวังแต่เรื่องของโรคโควิด สิบเก้า
แต่ว่าคงจะไม่รู้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีโรคโรคหนึ่งที่ คล้ายๆโควิดครับ

อาการเหมือนกันแล้วก็อาการหนักแตกต่างกัน
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการถ้าหนักก็หนักไปเลย

เพราะว่าตอนนี้เด็กที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นป่วยเป็นโรคนี้ค่ะ
ตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองเขาแชร์เรื่องนี้กันหนักอยู่เหมือนกันนะ

เป็นห่วงบุตรหลานนะฮะแล้วก็เรื่องของอยากให้คุณครูคอยดูแลเด็ก
พบเจอเด็กที่ป่วยขอให้รีบแจ้งผู้ปกครองทันทีด้วย

เพราะว่าอาการอย่างที่บอกไปคล้ายโรคโควิด
จะมีอาการน้ำมูกไอไข้สูงเนี่ยแหละ
แต่ว่าไปดูกันก่อนที่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ขอนแก่น
ผู้ปกครองก็พาบุตรหลานเข้าไปพบแพทย์นะคะ
เพราะว่าไปตรวจแล้วเจออาการป่วย
ไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้
แพทย์หญิงจันเพ็ญปฏิพานวัฒน์นะคะ

เขาบอกว่าตอนนี้มีเด็กเข้ามารักษาระบบทางเดินหายใจ
รวมถึงโรคมือเท้าปากเนี่ยเพิ่มเป็นสามเท่า
เริ่มต้นจากไม่มากไปจนถึงอาการหอบ
ซึ่งบางคนก็จะมีอาการเล็กน้อยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นมีไข้มีน้ำมูกไอเสมหะ
บางคนก็มีอาการหายใจเร็ว

บางคนตรวจแล้วพบว่ามีออกซิเจนน้อยกว่าปกติ

บางรายต้องเพิ่มออกซิเจนเข้าไป
เด็กบางคนเนี่ยนะคะมีอาการไอแล้วก็อาเจียนด้วย

เพราะว่าทางโรงพยาบาลเขาก็จะมีวิธีการ
ช่วยการขับเสมหะเนี่ยออกมาได้ค่ะ
การให้ยาฆ่าเชื้อเฉพาะไม่มีนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการรักษาตามอาการนะคะ
ซึ่งสามารถรักษาได้ไม่ใช่รักษาไม่ได้นะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเช็ดตัวลดไข้นะคะ

แล้วก็ทานน้ำบ่อยนะคะ
ส่วนใหญ่อาจจะมีทานยาแก้แพ้ยาละลายเสมหะนะคะ
มารดาสามารถช่วยข้อปอดเด็กได้นะคะ

ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็สามารถพามาพบแพทย์ได้นะคะ
แพทย์หญิงจันเพ็ญนะคะแนะนำอีกว่า

หากเด็กป่วยไม่ควรให้ไปโรงเรียนค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ควรจะล็อกดาวน์เด็กเอาไว้นะคะ
เหมือนกับโควิดเลยนะคะให้อยู่ที่บ้านก่อน
ก็จะมีการแพร่กระจายผ่านทางระบบการเดินหายใจค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการไอการจามการสัมผัสนะคะ
อันนี้เป็นการติดต่อโรคทั้งสิ้นแล้วก็ค่อนข้างง่ายด้วย
หากไม่สบายอยู่บ้านไม่ต้องไปโรงเรียนไปเที่ยวห้างต่างหยุดไปก่อน
สำหรับเด็กที่มีอาการน้อยเนี่ยนะคะก็จะก็จะแพร่กระจายไปยังเด็กเล็กได้
พี่น้องเนี่ยอาจจะติดกันได้โดยเฉพาะเด็กที่อายุไม่ถึงเดือน
ก็จะมีอาการรุนแรงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่เมื่อเมื่อเมื่อตรวจแล้วเจอเนี่ยก็จะอยู่รักษาที่โรงพยาบาลเนี่ย

เรื่องนี้เนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายสมศักดิ์จังตระกูล
มีการสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขจังหวัด
สถานรับเลี้ยงเด็กโดยเฉพาะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยนะคะ
ให้เพิ่มมาตรการป้องกันการติดเชื้อในโรงเรียน
หลังพบโรคนี้เนี่ยพุ่งขึ้นสัปดาห์ละเป็นร้อยอะค่ะเป็นร้อยรายที่ติดเชื้อ
ไม่ว่าจะเป็นหมั่นล้างมือสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่แออัด
ซึ่งอันนี้ย้ำนะคะหากเด็กป่วยให้หยุดเรียนทันที นะคะต่อกัน ครับ
เรื่องนี้ต่อกันที่ความห่วงใยของหมอยงค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณนะคะ
หัวหน้าศูนย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ถึงกับโพสต์ เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะ
สายพันธุ์ที่พบในปีนี้เขากลายพันธุ์มาแล้วต่างจากปีที่ผ่านมา
ผู้ป่วยที่ติดเชื้อถามว่าเป็นแล้วเป็นอีกได้ไหม

ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตเนี่ยเป็นได้หมดเลย
แนวโน้มการระบาดของโรคยังไม่ลดลง

ไม่มียารักษานะคะเพียงแต่ว่ารักษาไปตามอาการ

ปัจจุบันไม่มีวัคซีนในการป้องกันนะคะ
แต่ว่าการดูแลที่สุดคือสุขอนามัยในเด็กเล็ก
ล้างมือใส่หน้ากากอนามัยนะคะ

แต่ว่าจะไปหนักในเด็กเล็กเพราะว่าอะไรคะ

เด็กเล็กไม่สามารถที่จะขับเสมหะด้วยตัวเองได้

เนี่ยค่ะก็จะเป็นเป็นการแบบโรคที่จะแบบ

คุณผู้ชมฮะต้องระมัดระวังกันนะครับ